คุณผู้ชมส่วนเรื่องใหญ่ที่นครสวรรค์ครับนี่ฮะข้างหลังเรานี่เลย
ตำรวจปปปเนี่ยไปบุกจับนายอำเภอแม่วงเพราะมีพฤติกรรมไปเรียกรับสวย
เรียกรับสวยจากชาวบ้านเขาบอกว่าเขาจะเก็บค่าดำเนินการเนี่ย
สามพันนะเดือนละ สามพัน แต่ต้องจ่ายล่วงหน้าก่อนนะสองเดือน อืม
โอ้โ ห ไม่งั้นถูก สั่งปิดนะ แล้วนี่ภาพตอนบุกไปจับคุณผู้ชมฮะ
คาห้องทำงานเลยตำรวจป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปปครับ
ไปจับกลุ่มในอำเภอแม่วงที่จังหวัดนครสวรรค์เพราะมีชาวบ้านร้องเรียนว่า
ก็ในอำเภอมาเรียกรับสวยบ่อนไก่ในพื้นที่ ฟังการแฉของเจ้าของบ่อนไก่คนหนึ่งหน่อย
เขาแฉว่าในอำเภอแม่วงคนนี้ เรียกเก็บเงินจากสนามไก่ชนแลกกับการออกใบอนุญาต
ใบพนสี่คุณผู้ชมใบอนุญาตที่จัดให้มีการเล่นพนันชนไก่ได้
แล้วก็เรียกเก็บค่าดูแลเป็นรายเดือนเดือนละสามพันทั้งที่ค่าใบอนุญาตที่ต้องจ่ายจริง
มันแค่เดือนละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง แล้วเจ้าของสนามไก่ชนเนี่ย อืม
จ่ายไปแล้วสองเดือนไอ้ที่จ่ายเนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่อัตราแบบเดือนละสองร้อยยี่สิบนะ
จ่ายแบบเดือนละสามพัน สองเดือนก็หกพันแล้วแต่ช่วงหลังเนี่ย
เจ้าของสนามไก่ชนเขาบอกเกิดภาวะขาดทุนครับก็เลยค้าง จ่ายไว้เดือนหนึ่ง ค่ะ
ก็เลยไปถูกนายอำเภอแม่วงมาทวงถามเฮ้ยอีกเดือนจ่ายได้แล้ว
บังคับให้มาจ่ายล่วงหน้าสามเดือนแล้วก็ขู่ด้วยนะถ้าไม่จ่ายเนี่ย
สนามไก่ชนจะโดนปิดนะ ผู้เสียหายก็เลยร้องเรียนต่อตำรวจปปป.
ครับซึ่งก็วางแผนกันให้ผู้เสียหายเนี่ย
เอาเงินส่วนที่เหลืออีก สามพันนะคุณผู้ชม จะเอาไปให้นายอำเภอแม่วงครับ
สุดท้ายพอวางแผนปุ๊บก็ไปจับคาห้องทำงานของนายอำเภอแม่วงเลย
แต่ตัวในอำเภอยังให้การปฏิเสธครับ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบและมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็มีการส่งต่อให้คณะกรรมการปปช.
ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ เจ้าของบ่อนไก่เขายืนยันว่าเขาดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะ
ค่ะ แต่เนี่ยมาโดนเรียกรับสวยเฉยเลยทั้งที่จ่ายค่าใบอนุญาตรายปีไปแล้ว
แล้วเขาคุณผู้ชมฟังดีๆเขาเปิดคลิปสนทนาที่โดนในอำเภอแม่วงเนี่ย
โทรมาทวงถามด้วยครับไปฟังกัน
เจ้าของบ่อนเขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่กลัวนะแม้ที่ผ่านมาจะโดนขู่มาตลอด
เขาก็มีหลักฐานจากแชทในกลุ่มไลน์ที่มีการขู่ว่าชีวิตชีวิตมึงจบแน่
ถ้าทำกับผู้ใหญ่นี่แล้วผู้ใหญ่คนนั้นก็ออกจากกลุ่มไปเลยครับ
และเขาก็มอบให้ตำรวจใช้เป็นหลักฐานแล้วด้วยนะครับนี่ฮะแชทนะฮะ